อุบัติเหตุเรือล่มที่จังหวัดภูเก็ตนะคะ

มันกระทบเรื่องของภาพลักษณ์การท่องเที่ยว

นี่น่าจะเป็นเพียงผลกระทบระยะสั้นค่ะ
เวลาผ่านไปอีกสักหน่อยมีการฟื้นฟูและมีการให้คำมั่นให้คำยืนยัน
ว่าการท่องเที่ยวในภูเก็ตจะปลอดภัยนักท่องเที่ยวก็น่าจะกลับมาคึกคักได้อีกครั้งนะคะ
นายจรรย์ส่างสารเลขาธิการหอการค้าจังหวัดภูเก็ตก็ยอมรับเลยว่า
หลังจากที่มีเหตุการณ์เรือนำเที่ยวล่มในจังหวัดภูเก็ตจนทำให้นักท่องเที่ยวจีนเสียชีวิตเป็นจำนวนมากเนี่ย
นักท่องเที่ยวจีนเขาก็เลยทยอยยกเลิกการจองห้องพักในภูเก็ต ข้อมูลเบื้องต้นจากสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวอันดามันก็บอกนะคะว่า
สองเดือนข้างหน้าเนี่ยยอดจองหายไปแล้วกว่าร้อยละเจ็ดสิบค่ะ
กระทบรายได้ไปไม่น้อยกว่า สี่หมื่นสองพัน ล้านบาท แล้วก็อาจจะกระทบการธุรกิจท่องเที่ยวทางเรือด้วย
แต่คาดว่าน่าจะส่งผลเพียงระยะสั้นนะคะก็ถ้ากะเกณฑ์แล้วก็น่าจะประมาณสามเดือน
หลังจากนั้นสถานการณ์จะค่อยๆดีขึ้นและจะกลับมาคึกคักเหมือนเดิม
ส่วนระยะยาวคาดว่าไม่มีผลกระทบในด้านการลงทุนจังหวัด
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะรัฐบาลเองก็ต้องเสริมสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวด้วย
ต้องเร่งประชาสัมพันธ์ฟื้นฟูภาพลักษณ์การท่องเที่ยว
โดยเฉพาะด้านความปลอดภัยค่ะจะได้สร้างความมั่นใจในการมาเที่ยวในจังหวัดภูเก็ตได้อีกครั้ง
รวมถึงต้องมีการกำหนดมาตรการท่องเที่ยวต่างทั้งเรื่องการเดินเรือความปลอดภัย
การให้บริการรวมถึงระบบเซฟตี้ด้วยความเข้มงวดและเอาจริงเอาจัง
น่าจะเป็นอีกทางที่ทำให้นักท่องเที่ยวจะเชื่อมั่นได้ว่าจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีก
โดยในวันพรุ่งนี้นะคะการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือว่าททท.
จะนำสื่อมวลชนทั้งไทยและต่างประเทศลงพื้นที่ที่จังหวัดภูเก็ต
ไปสังเกตการณ์สถานการณ์การท่องเที่ยวที่เกิดขึ้นจริงในพื้นที่ค่ะ